ตามกันหน่อยนะคะกรณีเรื่องของเสียแป้งค่ะมันดูร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน

ก็ทีแรกคิดว่าจะทรงรอวันมอบตัวเอ้าเมื่อคืนโผล่คลิป คลิปสาม
แล้วนี่เห็นบอกมีแนวโน้มอาจจะมีคลิปสีด้วยใช่ไหมคะ?

คือตอนนี้ต้องบอกว่าบุคคลที่ถูกเสียแป้งกล่าวอ้าง
ในหลายสายงานเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยมา เปิดใจกัน เรื่อย Nya Gabriel
จริงในข้อเรียกร้องของเสียแป้งที่อยู่ในจดหมายเจ็ดข้อ
เนื้อหาจะมีรายชื่อตำรวจสองนายนะคะที่ถูกกล่าวหาทำนองว่า
เรียกรับเงินแลกกับอาวุธปืน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยได้เปิดใจดาบแจ้ค่ะ
แจ้เป็นหนึ่งในตำรวจที่อยู่ในรายชื่อของจดหมายเสียแป้งนะคะ
ไปดูที่จดหมายก่อนจดหมายของเสียแป้งเขียนไว้แบบนี้
ขอร้องเรียนไปยังผู้บริหารประเทศไทย
เรียนนายกรัฐมนตรี รองนายกท่านสมศักดิ์เทพสุทิน และ
นายกองตรี ดรธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีของรองนายกรัฐมนตรี ธนกิจ

พันธุ์ตำรวจโทศิรักษ์บุญยศ
เรื่องจับอาวุธปืนขนาดจุด

ฝากปืนกลับมาให้กับดาบตำรวจชายา

อันนี้คือคำกล่าวอ้างของเสียแป้งนะ

เสียแป้งเนี่ยเขียนชื่อเขาสิริรักษ์

แต่ความจริงเขาชื่อศิรักษ์
อ่าเขียนผิด แป้งเขียนผิดนะแป้ง
ขียนผิดนะอ่าเราแก้ให้แล้วเนาะ ค่ะใช่เราส่งคุณออสซี่ดนรวีนะคะไปพูดคุยกับดาบตำรวจชัยยา ซึ่ง เพราะเราไปเจอเจ้าตัวใช่ไหม อืม

ดาบตำรวจชายาเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
บอกว่าหลังจากที่รู้ว่า

ร้องเรียนของเสียแป้งเรื่องพฤติการ
เรียกร้องเงินจำนวนห้าหมื่นบาทแลกอาวุธปืนเนี่ย

เสียแป้งจะเอาตัวดาบตำรวจชายาเนี่ย

ทั้งที่ไม่มีมูลความจริงอะไรเลย

ตัวผมและพันธุ์ตำรวจโทศิรักษ

สพควนขนุนไม่เคยเรียกรับเงิน
เพื่อเป็นค่าถ่ายอาวุธปืนของเสียแป้ง

ทางเสียแป้งเองก็เคยขอความช่วยเหลือ

ก็ดำเนินการไปตามข้อเท็จจริงตลอด
ไม่มีไม่มีเลย

ที่จะ ไปไปจับลูกน้องแกอะไรแบบนั้น

นี่เปิดใจกับคุณออสซี่ดนรวีที่ไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลยนะ
ครับเออเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
ดาบแจ้หรือดาบตำรวจชายาเนี่ยยังบอกด้วยว่าส่วนตัวเนี่ย
ผมไม่ได้มีความแค้นหรือความขัดแย้งอะไรกับเสียแป้งเลย

เสียแป้งเนี่ยออกมาแฉคนที่อยู่รอบตัวทำไม

แต่การกระทำของเสียแป้งครั้งนี้เนี่ย

มันทำให้ผมรู้สึกท้อแท้แล้วก็เสียใจมาก
เพราะที่ผ่านมาผมเจอมรสุมชีวิตมาเยอะแล้วอะ
พอผู้บังคับบัญชารู้ว่าผมรู้จักกับเสียแป้ง
ผมก็ถูกบีบให้ลาออกจากตำรวจ
ถูกสั่งย้ายให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดสตูน

ที่ผ่านมาในชีวิตราชการผมเองเนี่ย
รับราชการตำรวจมาผมไม่เคยทำความผิดแม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ

ผมเครียดมากนะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเลย
ผมเคยเอาปืนเจาะหัวตัวเองมาสองครั้งแล้ว

คุณไปถามตำรวจที่สตูลที่เป็นพรรคพวกผมดูก็ได้ ทุกคนรู้เรื่องนี้กันหมดอะ ครับ ใช่ ก็เนี่ยโดนย้ายไม่ได้มาอย่างเดียว
อะไรต่อชีวิตเราบ้างพี่อธิบายแบบความในใจให้ผมฟัง ก็นี่ครับก็กลัวพี่เดือดร้อน เงินเดือนพี่ไม่เหลือ แฟนพี่ทำงานคนเดียวเดือนหมื่นกว่าบาท ผ่อนบ้านผ่อนรถค่ากิน ค่าไปโน่นค่าไปตะตูน
ยังไงพี่ จ่อหัว นึกถึงหลานตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองพี่กลับรถกลับบ้าน กดอยู่อะ นึกถึงหลาน ใช่ครับ ก็คือคิดจะฆ่าตัวตายก่อน ทีนี้

แต่วันนี้รองบอลไม่ได้เข้ามาทำงานค่ะก็ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เห็นบอกว่าติดภารกิจประชุมที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เข้ามาที่โรงพักสามสี่วันแล้ว นี่นี่คือรองบอลนะคะ
ตำรวจเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้านี่รองบอลไปเป็นหนึ่งรายชื่อ
ที่เสียแป้งเขียนเอาไว้หนังสือร้องเรียนด้วยเหรอก็ยังไม่มีใครรู้เลย
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับรองบอลเขาด้วยนะ

เพราะนั่นเป็นการกล่าวอ้างพาดพิงของเสียแป้ง
ซึ่งคนที่เขาถูกพาดพิงเขาก็ออกมาชี้แจงกันบ้างแล้วนะครับ ทุกผู้ชม ค่ะ

ตัวของเสียแป้งนาโนตหรือว่านายชาวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องขังที่หนีออกไปเนี่ยนะฮะ
เป็นผู้ต้องขังของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
คดีเนี่ยเป็นคดีหลักที่ถูกจำคุกเอาไว้ ยี่สิบ ปี หก เดือนสารชั้นต้น

ที่ไปปล้นตัวนายจ รวดชิงตัวผู้ต้องหาอะไรพวกนี้นะ Sana.
แต่ตัวของเสียแป้งนาโนตเนี่ยเขายังมีอีกหลายคดี

วันนี้นะครับศาลจังหวัดพัทธลุง เดิมท่านนัด ฟังคำพิพากษาคดีที่เสียแป้ง
เคยก่อคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเมื่อเก้ากันยายนสองห้าหก
แต่เนื่องจากตัวเสียแป้งเนี่ยหลบหนีไปนะครับ
สารท่านก็เลยเลื่อนการอ่านคำพิพากษาไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้
เวลาเก้านาฬิกานะครับ
แล้วจากข้อมูลเนี่ยหากถึงวันที่นัดในวันนั้นยี่สิบห้าธันวาคม
ถ้ายังไม่สามารถนำตัว จำเลย มาฟัง การพิจารณาคดีของศาลได้ในคดีนี้เนี่ยนะฮะ
สารก็จะพิจารณาอีกครั้งว่าจะเลื่อนการอ่านคำพิพากษาอีก
หรือจะอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยก็สามารถทำได้
คดีนี้นะครับก็คือเก้ากันยายนสองห้าหกสองนะครับ
สถานบันเทิงแห่ง หนึ่งที่ตะบน ปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุงนะครับเขาได้ประกันหมด แต่ ผมคนเดียวไม่ได้ ประกันตัว
นี่ฮะในสถานบันเทิงคืนวันนั้นชุนละมุนวุ่นวาย
ทะเลาะวิวาดกันนะฮะถึงขั้นมีการชักปืนออกมาขู่กันนะฮะ
ลักษณะจะยิงกันตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีมีฝั่งของกลุ่มเสียแป้ง
แต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาเป็นตำรวจนะครับ
จากนั้นก็วิ่งไล่กันออกไปถึงลานจอดรถนะครับ
มีการชักปืนกันอีกเหมือนจะยิงกันอีกนะฮะ
แล้วก็จะเห็นวิ่งไปถึงตรงถนน ก่อนที่จะมีรถตู้สีขาวขับมารับ
ชายชะกันกลุ่มหนึ่งออกจากลานจอดรถของสถานบันเทิงไป
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองพัทธลุงแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับเสียแป้ง
แล้วก็พวกในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธปืน
นอกจากนี้นะครับศาลจังหวัดพัทธลุงนะครับวันนี้ ยังออกหมายจับ
นายชาวลิศทองด้วงหรือเสียแป้งนาโนตเพิ่มอีกหนึ่งคดี
ในข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน ไว้ในความครอบครอง
เป็นอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
แล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่รับอนุญาตเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรด้วยคดีนี้เนี่ยเป็นเหตุยิงปืนบนท้องถนนนะครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง
ตอนทุ่มครึ่งวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะฮะ
ซึ่งศาลท่านก็ออกหมายจับเพราะว่าถือว่าตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยไปพบว่าปลอกกระสุนปืนที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
แม้จะตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่ แต่มันตรงกับปลอกกระสุนปืน
ที่เสียแป้งใช้ยิงปะทะกับตำรวจบนเทือกเขาบรรทัศน์
เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนว่ามันจะใช่ของเสียแป้งทั้งหมดหรือเปล่า

ทีนี้พูดถึงเรื่องการยิงเนี่ยก็มันมีประเด็นที่เสียแป้งบอกใช่ไหมคะ
ในคลิปแรกเลยใช่ไหมที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ตำรวจไม่ได้ตั้งใจจะมาจับเขาหรอกตั้งใจไปฆ่ามากกว่า
ตอนที่ปะทะกันบนเทือกเขาบรรทัศน์วันที่แปดพฤศจิกายน

แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงสวนด้วยนะ

แต่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตำรวจเหล่านั้นที่มาจับตัวเขา
แล้วเขาก็คิดว่าตำรวจเหล่านั้นเนี่ยเขามีครอบครัวครอบครัว
ก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเขาก็เลยไม่ตอบโต้

ตำรวจแดนไทยห้าสิบสี่ชุดที่ปะทะกับเสียแป้งเนี่ยเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า

แล้วเสียงปืนนัดแรกที่ดังขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้มาจากฝั่งตำรวจด้วย
พันตำรวจเอกพรมพัฒน์สนิทศรีรองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้า
รักษาราชการแทนผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรภาคเก้า
เป็นชุดที่นำกำลังไปปะทะกับเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าผมเนี่ยนำกำลังตำรวจชุดแดนไทยห้าสิบสี่ สิบสองนาย
ขึ้นไปตรงจุดซ่อนตัวของเสียแป้ง

ก่อนจะส่งชุดลาดตระเวนล่วงหน้าไปดูเป้าหมาย

อ่าก็เลยทำให้ตำรวจต้องกระโดดลงที่ความสูงห้าเมตรพี่อุ๋ย
แล้วก็ต้องซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่กับก้อนหิน
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เสียแป้งที่ตั้งแคมป์อยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่
หรือจุดยุทธภูมิที่ดีกว่าตำรวจที่เขาเรียกกันว่าจุดสูงข่ม
หันไปเห็นหมาที่วิ่งลงไปหาตำรวจพอดี

ตอนนั้นคือนัดแรกที่ดังขึ้นมาครับ
ชักปืนยิงใส่ตำรวจเสร็จปุ๊บตำรวจก็เลยยิงตอบโต้
แต่ใช้ปืนกลสั้นลำกล้องสั้น
ที่พกพาสะดวกแล้วก็ปืนลูกซอง
ไม่ได้คิดจะวิสามันฆาตกรรมเสียแป้งตามที่ถูกกล่าวหา
ทีนี้พอจังหวะที่มีการยิงตอบโต้เสียแป้งพยายามวิ่งหนี
เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนบอกให้หยุดตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
กลายเป็นว่าเสียแป้งอะหยุดจริงๆแต่หยุดหันมายิงปืนเป็นชุดใส่ตำรวจแทน
ตำรวจก็พยายามยิงตอบโต้แล้วบอกว่าเสียแป้งเนี่ยสะดุดก้อนหินล้ม

ที่ล้อมไปหมดแล้วนะ คือแสดงให้รู้ว่าเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ฟังแล้วเขาไปอย่างเดียว

กระสุนนัดแรกเนี่ย ไปโดนก้อนหินด้านหลัง
เหมือนกับก้อนหินด้านหน้าเนี่ย
บังเขาอยู่บังตำรวจอยู่
บังเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ก็ยิงเฉียดมา
แล้วก็ไปโดนด้านข้างหลังนัดหนึ่ง
แล้วก็มีต้นไม้ข้างหน้าโดนสองนัด
ที่ยืนยันว่าเราถูกยิงก่อน
ส่วนมหาตัวต้นเหตุที่วิ่งมาหาตำรวจจนเสียแป้งเห็นอะ

ขามันขาดไปตั้งแต่ข้อเท้าข้างขวาเห็นไหมค
นั่นอะขาหลังขวา อันนั้นเป็นภาพวันที่ชุดซิงก้าขึ้นไปเจอ

ชื่อว่าเจ้าหมีนั่นแหละตอนนี้เนี่ยตามติดพันตำรวจเอกพรมพัฒน์อยู่
เริงเชียวล่ะ ร่าเริงเล่นกับทุกคนดูดูดูดูดูอ้อนดูอ้อน เมื่อกี้เอาหัวไถขาดูดูดู เราอะตัวดีเลย

เขาล้อมกันอยู่ครึ่งโอ้โหครึ่งข้อนเดือนจนเขาเป็นไข้เป็นอะไรกันเนี่ย

แต่หมีมันเก่งมากนะมันเดินขึ้นเขาได้นะ

มีปลอกคอแล้ว นะคะ
เป็นสายเป็นสายคนใหม่ของตำรวจ
ถามมันได้ไหม เอ็มเจ็ดสิบเก้าหรือเปล่า ว่า มันมันจะรู้ไหมสมมติถ้าเอามาวางให้
วันที่เป็นข่าววันแรกแล้วขึ้นไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกันใช่ไหม

ก็มีการพยายามที่จะแกะรอยกันว่าเออตกลงเขาอยู่ที่ไหนยังไง
ที่ว่าภาพหลังเป็นต้นปามข้างหน้าเป็นรั้วรวดหนามเนี่ย
คลิปสองคลิปสามเนี่ยน่าจะวันเดียวกันห้องเดียวกันนั่นแหละ
อยู่ในห้องดูอะไรก็ลำบากใช่ไหม มันเห็นแต่เหมือนกับประตูหลังห้องกับกำแพงแต่คลิปเนี้ย อ่าอันนี้คลิปเนี้ยดูลำบาก มันมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
ขอดูคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งเนี่ยถ้าจะแกะรอยเนี่ย อืม มันดูน่าจะไหวไหม ถ้าเกิดยังอยู่ตรงนี้นะถ้ายังไม่ไปไหนนะฮะต้นปาล์มข้างหลัง
แล้วก็ รั้วลวดหนามที่อยู่ข้างหน้า ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ เย็นวันนั้นเสียแป้ง ค่ะ
ส่งคลิปนี้ แล้วก็มีคนเนี่ยเอามาเผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกเลยล่ะ
ความยาวสี่นาทีสามสิบหกวินาที
ถ้าดูจากเสื้อคอกลมสีดำแขนยาวนะ ปลายแขนจ้ำนะครับ คล้าย
กับเสื้อเดินป่านะฮะ หมวกแก๊ปสีดำใส่กลับด้านอ่านี่นะฮะแต่
ไม่รู้จะตัวเดียวกันกับวันที่หนีออกจากโรงพยาบาลหรือเปล่านะ
พยาบาลที่หนีนะไม่ใช่ออกหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ตุลาคมนะครับแล้วก็ไปเจอคลิปเผยแพร่คลิปยี่สิบสี่พฤศจิกายน
นี่อาจจะเป็นคลิปเดียวที่พอจะแกะรอยได้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยไปหลบอยู่ที่ไหน
กบดานซ่อนตัวอยู่ที่ไหนถ้าดูจากสวนปาม แต่จุดเริ่มต้นคลิปเลยเนี่ย
แน่นอนว่าจะเห็นว่าเสียแป้งเอื้อมมือไปกดบันทึกคลิปกดถ่ายคลิปเอง
ค่ะ ยืนอยู่ที่รั้วรวดหนาม ซึ่งรั้วรวดหนามจะความสูงประมาณหนึ่งเมตร
ห้าสิบเซนติเมตร ไม่เกินสองเมตรแน่ อันนี้วัดจาก ตัวของเสียแป้ง
ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ แค่ประมาณระดับหน้าอกเอง อย่างมากก็เมตรกว่าใช่ไหม
อ่านี่นะฮะ ส่วน ข้างล่างเนี่ยนะฮะ จะเป็นตะข่ายหกเหลี่ยมนะฮะ
สำหรับรัวรวดหนามอะนะ แต่ก็เป็นตะข่ายกว้างอยู่เหมือนกันนะขนาด อ่า
นี่ แนวของรั้วด้านหนึ่งสูงอีกด้านหนึ่งต่ำ นั่นแสดงว่าจุดที่ยืนอยู่ ค่ะ
น่าจะเหมือนกับพื้นที่เชิงเขาที่มันแบบไม่เรียบ อ่ามันไม่มันไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่าแล้วรั้วก็หย่อนหย่อนนะฮะแต่ไอ้ปาล์มที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ปามข้างหลังนู่นน่ะเหรอคะ อ่าเห็นไหมต้นปามน่ะนะฮะ
ทางทางขวามือใช่ไหมทางถ้าดูจากในคลิปนี้คือซ้ายมือ
เนี่ยทั้งหมดเลยนั่นแหละอยู่ด้านหลังเขานั่นแหละเห็นไหมฮะ オバマが日本に
ซึ่งหลายคนก็ ก็พยายาม แกะรอยว่าเอ๊ะเป็นเป็นปาล์มในไทยหรือว่า ผม หนึ่งเดียวกับตีไม่ ได้ครับปั้น ประกันตัว
ปาล์ม ของ ทาง ชายแดนเพื่อนบ้านแล้ว นะฮะ พี่น้อง แล่ว่าความยุติธรรมยังไหม อาย การ บอย ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะเราได้คุยกับชาวบ้านนะครับ
ที่เขาเป็นผู้ที่ชำนาญการด้านการเกษตรนะครับ
บอกกับเราว่าต้นปามที่อยู่ด้านหลังเสียแป้งในคลิปหนึ่งเนี่ย
เป็นต้นปามที่ขาดการดูแลตัดแต่งใส่ปุ๋ยอ่า
ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรเลยนิติก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ อืม
ซึ่งที่จังหวัดสตูนเนี่ยมีต้นปามแบบนี้อยู่เยอะนะฮะ
ติก็ไปคุยกับชาวสวนปามนะฮะที่สตูนนะครับ อ่า
นี่ได้คุยกับคุณดายาดอายุหกสิบเอ็ดปี นี่ลุงดายาด
แกก็พามาดูต้นปามในสวนเลยนะฮะ แกบอกมันลักษณะคล้ายๆกับ
กิ่งใบอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับในคลิปของเสียแป้งนั่นแหละ
ที่อยู่ด้านหลังเสียแป้งอะ คือมันจะมีสีเหลืองปนแดง ค่ะ
นะ ต้นปามในคลิปเนี่ยความจริงเนี่ยเป็นปาล์มสายพันธุ์เขียว
แต่มันขาดการดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันเลยกลายเป็นสีเหลืองแดง
คาดว่ามีอายุไม่เกินหกปีนะฮะใกล้เคียงกับปาล์มที่วันนี้
ลุงดายาดเนี่ยพาติไปดูเลยนะฮะ ซึ่งต้นปามแบบนี้มีทั้งในไทย
และฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนรั้วลวดหนามในคลิป
แล้วมีตะข่ายแบบหกเหลี่ยมก็มีทั้งฝั่งไทยแล้วก็มาเลเซียเหมือนกัน
ต้นอย่างลักษณะในคลิป มีเยอะไหมครับ
ที่แบบไม่ถึงปุ๋ยกลายพันธุ์ในบ้านเรา เยอะ เยอะครับ เยอะเยอะ
เพราะว่า เจ้าของสวน เขาไม่เข้าใจเท่าไหร่
อืมหลวงพ่อนี่คิดว่า ไทยหรือ อยู่ในไทยหรือในประเทศเพื่อนบ้าน
ในความคิดของเรา จากเราศึกษาทางด้านต้นปาล์มมา
ถ้าอยู่ในในประเทศไทยก็ไม่กล้าถูกไอ้ไอ้แพร่คลิปหรอก
ส่วนเรื่องรั้วรวดหนามแล้วก็ตะข่ายนะฮะติก็ไปดูแถวร้านอุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์ก่อสร้าง
ในแถบอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะครับมีอยู่ยี่สิบกว่าร้าน
พยายามจะหาดูว่าเอ๊ะจะมีแบบในคลิปหรือเปล่านะครับ ก็จะไปเจอลวดหนามเหมือนกับในคลิปนะฮะ
แต่ตะข่ายเนี่ยจะเล็กกว่า รูจะเล็กกว่านะครับ
อย่างเจ้าของร้านหนึ่งนะครับบอกว่าตะข่ายที่ปรากฏในคลิปเสียแป้งคลิปแรกเนี่ย
ที่ร้านเขาไม่มีขายนะ แต่ก็มีคนที่ใช้ตะข่ายแบบนี้อยู่เหมือนกัน
ต้องสั่งตรงจากโรงงานนะฮะที่ไม่เอามาขายเพราะว่ามันต้นทุนสูง
ข่ายลักษณะแบบนี้ ชาวสวนชาวไร่เขาไม่นิยมซื้อไปใช้กัน
ถามว่ามีขายไหมน้อยมาก ส่วนคนที่ใช้ มีโคตรน้อยคนที่จะใช้เพราะมันต้องใช้การลงทุนเยอะ
ส่วนมากบ้านเราจะใช้แค่ลวดหนามอย่างเดียวแค่ช่วงลวดหนามสามชั้นแค่นั้น
แต่คือบ้านเราก็มีแต่มันต้องใช้การลง
ใช่มันต้องให้การลงทุนเขาแค่พาไปกันสัตว์ อย่าให้สัตว์เข้าสวนแค่นั้น
ไม่ได้ไปกันคนหรือว่ากันอะไร
เพื่อกันสัตว์อย่าให้เข้ามากินผล
ในสวนอะไรก็ ประมาณนั้น ก็คือถ้าต้องการนี่ก็คือเราสั่ง
มันต้องสั่งโรงงานไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคือแบบมีของเลยไม่มี
แล้วก็แต่ก่อนอาจจะมีคนใช้อยู่บ้างแต่เดี๋ยวนี้ น้อยเหลือเกิน
ส่วนคลิปที่สองกับคลิปที่สามนะครับ
คลิปสองเนี่ยปล่อยออกมาเช้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคลิปสามเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

พฤศจิกายนหกหกนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นสถานที่เดียวกันนะ แต่ง
ตัวเสื้อหมวกแก๊ปกลับด้านก็เหมือนกันเหมือนกันเลยนะฮะคลิป
คลิปสามนะครับ มุมกล้องก็ เหมือนกันนะฮะอาจจะกว้างแคบต่างกันแค่
นั่นเองนะฮะ จุดที่ถ่ายเนี่ยด้านหลังคือกำแพงนะครับ ซึ่งเรา ลอง
ดูเนี่ยมันเหมือนเป็นผนังที่สร้างมาจากผนังเบาเอาไว้กั้น
ห้อง ตอกตะปูยึดเอาไว้นะครับ ขณะเดียวกันก็จะ มีเรื่องของ
ประตูข้างหลังนะฮะแล้วมันจะมีแผ่นกระจกอยู่นะครับ แผ่นกระจก
เหมือนกับเจาะแล้วก็ใส่กระจกเพื่อทำเป็นช่องหน้าต่างขนาด
เล็ก จุดนี้เราสังเกตในคลิปเราไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกนะ
ครับ ลักษณะเป็นเงาเหมือนต้นไม้นะฮะ คาดว่าอาจจะเป็นต้นปาล์ม
นะฮะเป็นไปได้สูงว่าคลิปที่ถ่ายทั้งหมดอาจจะอยู่ในที่เดียว
กันคือในสวนปาม แต่ก็ไม่รู้ว่า อยู่ในประเทศหรือว่าต่าง
ประเทศนะครับ อันนี้เราเป็นภาพนิ่งมาเอ๊ะเคลื่อนไหวตรงไหนที่
เห็นเงาแบบนี้คลิปไหน อ่า อ๋อนี่นี่ อ๋อนั่นไงเงาต้นปาล์ม
เห็นไหมเป็นกระจกเหรอมือน่ะ ใช่ไหมเหมือนเป็นกระจกใช่ไหมคะที่ติดอยู่ตรงประตู
เจาะช่องกระจกแต่มันดูเฉียงนะ
ดู ถึงผมยังยิงกิจกา เจ้า หน้าที่ตาม ให้เจ้าหน้าที่ คนเดียววิ่งหนี่ผมนะคนนั้นแต่ ว่าแก ขึ้นมาเลย แล้วก็ผมวิ่งเอาเอ็ม จุก อืม มันจะแพรมไปให้เห็นอีกไหม ต้องดู จังหวะ คลิปที่ เขาพูดอะใช่ไหม อื
ต้องเลื่อนย้อนกลับไปไปตอนแรก
มันจะไม่ได้เป็นแบบช่วงทั้งหมดของคลิป
เขาก็จะ มันจะแว๊บตามตามองศามือที่ถือหรือเปล่า
แหละกระจกเป็นกระจกไหมแต่ตรงกลางมันเหมือนมีมีมีรูอะไรสักอย่างเลย
ของประตูสีน้ำตาลตรงนี้

ยอดปาล์มใบปาล์มเหมือนกันนะ

มันมันดูยากเหมือนกันนะเห็นแค่เนี้ย
ส่วนผนังขาวจะเหมือนมีแบบยึด

ตรงข้างหูเสียแป้งหนึ่งจุดแล้วก็ข้างบนหมวกอีกจุดหนึ่ง
นี่นะฮะ คลิปหนึ่งคลิปสองเนี่ยจะเป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่พัทลุงนะครับ
ที่เป็นคนเผยแพร่คลิปออกมาโดยบอกว่าเสียแป้งเป็นคนติดต่อมา
ค่ะ แล้วก็ส่งมาให้ ส่วนคลิปสามเมื่อคืนนี้เสียแป้ง

เป็นช่องที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อวานเลยนะฮะ
รูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นภาพตาชั่งทอง เหลือง จริงจังนะ
ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความยุติธรรม

น่าจะตั้งใจทำให้มันเอียง
คลิปแรกเป็นวีดีโอโพสต์ลงในสตอรี่มีข้อความบนคลิปด้วยนะฮะ
บอกว่าด่วนคลิปสามแป้งนาโนต
ถ้าจะโพสต์จริงเนี่ยโพสต์ตอนเย็นนะฮะเมื่อวานนี้
แต่เพิ่งมาเห็นกันก็คือช่วงแบบสามสี่ทุ่ม นะฮะ มีข้อความบอกแป้งนาโนดคลิปสาม ใช่ค่ะ
ความจริงอยู่ไหนแฮชแท็กความอายุติธรรม
มีคนเข้าไปดูตรงนี้ณขณะนี้นะสองร้อยกว่าครั้ง
เพราะว่าเขาก็จะไปดูทางสื่อต่างต่างที่เอาไปเผยแพร่แล้ว
หรือว่าคนที่เอาไปแชร์กันต่อแล้วก็เลยจะไปดูต้นทางเนี่ยน้อยหน่อยนะฮะ
เราไปตรวจสอบเพราะว่าช่องนี้มีผู้ติดตามอยู่สิบคนนะฮะ
ที่ดูเมื่อช่วงสี่โมงกว่านะ อันนี้พยายามจะแกะจากคลิป
ในความไม่เป็นธรรมที่เสียแป้งเขาบอกเขาไม่ได้รับเลย
ไหนจะเรื่องการถูกฟ้องคดีไหนจะเรื่องไม่ได้รับการประกันตัว
คือถ้าจำกันได้ค่ะเสียแป้งเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่เนี่ยสิบสี่คดี

ไล่ย้อนดูกันหน่อยสิว่าเอ๊ะเขามีคดีอะไรบ้าง
และอะไรบ้างที่ได้ประกันตัวไม่ได้ประกันตัวโดนลงโทษแบบไหนยังไง
ย้อนไปดูเลยนะคะ เริ่มที่ปี สองพันห้า
ปีห้าศูนย์เสียแป้งมีสองคดีค่ะ คดีร้ายแรงด้วยนะคะ
คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ในพื้นที่สถานีตำรวจพี่อุ๋ย
พื้นที่คือสถานีตำรวจสพอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
ข้อหาที่สองก็คือมีอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

ถัดมาปีถัดมาเลยนะคะปี

มีอีกสองคดีค่ะ คดีเดิมเลยพยายามฆ่าผู้อื่น
และพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สพเมืองพัทธลุง
นี่พยายามฆ่าสามคดีแล้วนะคะจากปีห้าศูนย์ถึงห้าหนึ่ง
มานี่ก็มีคดีไม่เว้นปีกันเลยทีเดียวปีห้าสองมีอีกสองคดีค่ะ
เป็นคดีบุกรุกในเวลากลางคืนของสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทธลุง
และครอบครองอาวุธปืนสงครามในพื้นที่สภเขาชัยสน ที่พัทลุงเหมือนกัน
อะเว้นห้าสามไปปีนึงนะคะปีห้าสี่มีหนึ่งคดี
เป็นคดีของพรบราชธรรมในพื้นที่สพเมืองพัทธลุง
เว้นไปอีกห้าปี มาปีห้าเก้าเจออีกหนึ่งคดีค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ปีหกสิบอีกหนึ่งคดี ตัวการฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปีหกสองโดนอีกสองคดีนะคะ

ร่วมกันในข้อหาปล้นทรัพย์ผู้กระทำแม้แต่หนึ่งคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วย
ในพื้นที่สพนาขยาดจังหวัดพัทธลุง

สารพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือน
แล้วก็โดนคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งก็คือตำรวจพื้นที่สภ.เมืองพัทลุงด้วย
อันนี้สารเลื่อนฟังคำพิพากษาไปเป็น ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ

ปีหกสี่คดีใหม่ค่ะ
ออกหมายจับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก แต่ย้อนไปในคดีปี หกสี่ นะคะ
หลังพบว่าปลอกกระสุนปืนในเหตุการณ์ยิงปืนในพื้นที่ตำบลคลองเฉลิม ที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หกสี่
ตรงกับปลอกกระสุนที่เสียแป้งใช้ยิงต่อสู้กับตำรวจบนเทือกเขาบรรทัศน์เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน
ก็เลยโดนข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองก็คือครอบครองปืนเถื่อนนั่นแหละ
ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่รับอนุญาต ข้อหาร่วมกันพาอาวุธปืนก็คือพกพาปืน
ปีหกหกเอาไปอีกสามคดีค่ะ
หลบหนีระหว่างถูกคุมขังตามอำนาจของศาลพนักงานอัยการหรือว่าพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาเป็นพื้นที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้สภ.ตะโหมด
ร่วมกันมีอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง ร่วมกันใช้หรือทั้งปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือเขาอยากได้ความเป็นธรรมคดีไหนแล้วนะ

ก็ที่เขาเรียกร้องเรื่องประกันตัว

คดี นายจรวดนี่แหละ
ที่ว่าจำคุกยี่สิบปีใช่ไหมคะ สองอะสองกันยาอ่าสอง

เนี่ยที่สารพิพากษาจำคุกยี่สิบปีหกเดือน
อะ ตอนนี้ วันนั้นแหละ เหตุในจรวดนั่นแหละ
นั่นแหละก็คือสองคดีนะคะที่ชิง ตัวนายจรวดปีหกสอง เนี่ย และผมอยากถามว่า
สารชั้นต้นพิพากษา ยี่สิบ ปี หก เดือนอยู่ระหว่างอุทธรณ์
ซึ่งคดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุอีกห้าคน
ก็คือเสียแป้งอายการบอยประธานติ่งหรือว่านายสมชายนุ่นเกลี้ยง
อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิหรือว่าดาบติ๊ก
ในคลิปเรียกดาบติ๊กแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นดาบแล้วนะคะ
มีจ่าสิบเอกสมมิตรแล้วก็มีนายสมชายพ่อของนายจรวดด้วย
อย่างที่บอกว่าทุกคนถูกสั่งไม่ฟ้องยกเว้นเสียแป้งคนเดียว
ส่วนคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเมื่อปีหก๒

เพราะว่าสารเนี่ยเลื่อนอ่านคำพิพากษา
คริสต์มัสพอดีเลยนะคะยี่สิบห้าธันวาคม
คือวันนี้ผมคุยกับทนายชัชวานทนายของเสียแป้งอะ
นายชัชวานบอกว่าก็สารท่านก็บอกว่า

ข้อหาอุกชะกันและเกรงว่าจะหลบหนี

ยาวขนาดนั้นแล้วเป็นคดีพยายามฆ่าเยอะมาก

เสียแป้งก็ไปขึ้นสื่อพยานในชั้นศาลอะไรเนี่ย
เสียแป้งก็เข้าใจแต่ไม่พอใจ

หาเรื่องออกไปโรงพยาบาลแล้วก็หนีไปเนี่ย
เนี่ยมันก็คือคดีนี้แหละคดีของนายจรวดเนี่ย

แจ้งข้อหานะใช่ใช่เรื่องพยายามฆ่าเพราะเอาปืนไปยิงเจ้าหน้าที่
จรวดก็ถูกจำคุกสิบสามปีมั้ง

เพราะเสียแป้งคือไปชิงตัวประกันชิงตัวเขา

แต่คนอื่นเนี่ยอายการกับตำรวจภาคเนี่ยสั่งไม่ฟ้อง

เสียแป้งเขาก็เลยมีคำถามว่าทำไมเขาโดนคนเดียว

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางด้านครอบครัวของเสียแป้งนะฮะ
ก็ออกมายืนยันกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าย้อนไปก็เป็นเรื่องของเอาตรงพี่ชายก่อนนะครับ
พี่ชายของเสียแป้งเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับ

หลังจากที่มีการยิงประทะกันบนเขาบรรทัศน์

ตำรวจนำหมายค้นของศาลจังหวัดพัทธลุง
ค้นบ้านพักสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
นี่คือบ้านของนายกสิชาติทองด้วง

ของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปยิงประทะกับเสียแป้งแล้ว
เสียแป้งก็ยังหลบหนีอยู่บนเขาบรรทัศน์ในตอนนั้น ตามการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่นะฮะ ค่ะ
จากการตรวจค้นที่บ้านก็เจอปืนนะครับแต่ว่าเป็นปืนถูกต้องนะฮะตามกฎหมาย
ตอนเช้านะไปค้นแต่ช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจสพเมืองพัทลุง
แจ้งข้อหากับนายกสิชาติพี่ชายเสียแป้ง ว่าช่วยผู้ต้องหาหลบหนีคดี
ขอให้ศาล ออกหมายขังด้วย นายกสิชาติก็เลยไปยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด สามหมื่นหกพัน บาท
ขอประกันตัวสู้คดี และศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวในวันนั้น
เราเคยสัมภาษณ์พี่ชายของเสียแป้งนะฮะ ในวันต่อมาก็คือสิบสองพฤศจิกายนนะครับ
เกี่ยวกับกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาค้นบ้านแล้วก็แจ้งข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนีคดี
ก็คือช่วยเสียแป้งน้องชาย เนื่องจากตัวนายกษิชาติ
องก็เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดด้วยนะครับ นายกสิชาติบอกกับเราในตอนนั้นนะครับบอกว่าขอยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ช่วยเสียแป้งหนีเลยนะฮะ ไม่เคยไปถอนเงินอะไรมาแม้แต่บาทเดียวเพื่อจะซื้อเสบียงให้เสียแป้งตามที่ถูกตำรวจกล่าวหา แล้วการทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดที่ตัวเสียแป้งเองก็หลบหนีอยู่บนป่าบนเขาเนี่ย นายกสิชาติบอกว่าตัวผมเนี่ยทำงานเกี่ยว
กับเรื่องของฝ่ายเอกสารไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเชี่ยวชาญชำนาญป่าขึ้นไปอยู่บนป่าเฝ้าพื้นที่ป่าอะไรอย่างนั้นเลยค่ะตั้งแต่เสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาล๒๒ตุลาคมตัวเขาก็มีบันทึกการเข้าออกงานตลอดแล้วจะไปช่วยเหลือน้องชายได้ยังไงที่สำคัญตัวเสียแป้งน้องชายเองก็ไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่า
เพราะอยู่แต่ในเมือง แต่ไอ้เรื่องความผูกพันอันนี้ต้องยอมรับ เพราะเขาเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องชายเลี้ยงน้องตั้งแต่อายุสามขวบเพราะพ่อแม่แยกทางกัน

เมื่อวานนี้นะฮะทางพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทลุง
ก็นำสำนวนในคดีนี้นะครับ
ก็คือที่นายกสิชาติถูกแจ้งข้อหาช่วยผู้ต้องหาหลบหนี
ไปส่งฟ้องทางอายการจังหวัดพัทธลุงแล้วนะครับ

จะพิจารณาส่งฟ้องต่อสารหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังกันต่อไปนะฮะ
ดูพี่สาวเสียแป้งบ้างดีกว่า
คือมีรายงานมานะคะว่าพี่สาวของเสียแป้งก็ยืนยันว่ายังไงเนี่ย
น้องชายก็คือเสียแป้งยังไม่มอบตัวเร็วนี้แน่นอน
เพราะว่าสิ่งที่เรียกร้องไปมันยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลย

ออกมาบอกว่านี่ตั้งใจปกป้องอายการบอยหรือเปล่าเนี่ย

ล่าสุดอาจารย์ปรเมฆก็ชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
คือพี่สาวเสียแป้งให้ข้อมูลกับนักข่าว

คนในครอบครัวเนี่ยติดต่อเสียแป้งให้มามอบตัวดีไหม

เป็นเรื่องของน้องชายว่าจะมอบตัวหรือไม่
และการมอบตัวคงไม่ใช่เร็วนี้แน่นอน
เพราะว่าสิ่งที่ร้องขอความเป็นธรรมมันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลย

เชื่อว่าน้องชายเนี่ย

จากการเป็นพี่เป็นน้องกันที่รู้จักนิสัยกันดีอะนะ

ย้ำอีกครั้งนะว่าตั้งแต่เสียแป้งหนีออกมา

เธอก็ติดตามข่าวน้องชายจากสื่อเหมือนประชาชนคนทั่วไปนี่แหละ

นักงานการสอบสวนสำนักงานอายการสูงสุด
มาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจรวดกับเสียแป้งเป็นญาติกันแล้วก็ให้การช่วยเหลือกันเนี่ย เธอบอกขอถามกลับไปหน่อยได้ไหม ว่าเสียแป้งเป็นญาติฝ่ายไหนกับนายจรวดเหรอ ที่ผ่านมานี่ไม่เคยไปร่วมงานในเครือญาติกันเลยด้วยซ้ำ อาจารย์ปรเมศออกมาพูดแบบนี้เนี่ยปกป้องอัยการบอยหรือเปล่า เห็นว่าเป็นอัยการเหมือนกัน อืม
อาจารย์ประเมศโพสต์เฟซบุ๊กทันทีเลยค่ะ บอกผมไม่ได้ปกป้องบอย
แม้กระบวนการยุติธรรมของประเทศจะมีปัญหาบ้างก็ต้องช่วยกันแก้ไข
ไม่ใช่ช่วยกันทำลายผมกำลังปกป้องกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
ทำไมเราเชื่อคนพาลมากกว่าบัณฑิต เครื่องหมายคำถาม
ทีมข่าวได้คุยกับอาจารย์ปรเมฆนะคะอาจารย์ปรเมฆก็ยืนยันตามโพสต์นี่แหละว่า
ผมไม่ได้ปกป้องอายการบอยตามที่พี่สาวเสียแป้งตั้งปมสงสัย
เพราะผมก็ไม่ได้รู้จักกับอาการบอยมาก่อนแต่ผมอยากปกป้องกระบวนการยุติธรรม
เพราะนับตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยคนในกระบวนการยุติธรรมทั้งกรมราชธรรมเอ่ย
อายการตำรวจผมยังไม่เห็นใครออกมาพูดข้อเท็จจริง
แล้วก็ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลย เอางี้ ผมถามพี่สาวเสียแป้งกลับดีกว่า
ครับ คุณรู้ไหม ว่าน้องชายคุณเนี่ยทำอาชีพอะไร
ปกป้องกระบวนการยุติธรรม มันมีการทำลายกระบวนการหนักเกินไป
เป็นเครื่องมือโลกโซเชียลไง เอามาเผยแพร่เอามาอัดเข้าไป
ถ้าอยากจะมาเปิดประเด็นก็ออกผมต้องบอกให้ออกมา
ถ้าไอ้บอยเนี่ยมันเป็นอัยการที่เฮงซวยกันไล่มันออกไปเลย
ผมไม่รู้จักเลยบ่อย อัยการเราไม่เคยปกป้องอัยการด้วยกันเลย
แต่เพียงแต่ผมแปลกใจว่าทำไมคนในกระบวนการยุติธรรม ทั้งตำรวจทั้งศาลทั้งอัยการ
ไม่มีใครพูด ราชทัณฑ์ก็ไม่มีใครพูดปล่อยให้เขาถล่มอยู่ข้างเดียวได้ทั้งไง
ผมอยากจะถามผมอยากจะถามว่าเอ่อแป้งอะมีอาชีพอะไร อื
มีใครพูดถึงอาชีพของแป้งไหม ไม่มี และที่แป้ง เตะผู้หญิงเนี่ย ค่ะ
คดีก็ไม่มี แต่ถามพี่สาวแป้งเหมือนกันว่าน้องชายทำอะไรเนี่ย อืม
รู้มั้งไหมบอกพี่สาวเขาเด็กผมก็คนพัทลุง เออ อืมค่ะ
พ่อผมเป็นคนพัทลุงอยู่ปากพยูน เออ ถ้าพี่สาวเขาอยากจะช่วยแป้งเนี่ย
เขาก็ควรจะให้แป้งมามอบตัว